เป็นไปตามคาดหมายนะครับสำหรับประธานธิบดีคนใหม่ของพม่า

โดยถือว่าเป็นประธานธิบดีพลเรือนคนแรกของประเทศในรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ
แม้ว่าถิ่นจอจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักมากนัก

โดยจะเห็นได้ชัดจากการให้ข้อมูลเกี่ยวกับว่าที่ผู้นำพม่าคนนี้
คลาดเคลื่อนในตลอดช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
แต่ว่าด้วยความที่เขารู้จักแล้วก็ทำงานการเมือง
กับนางองซานซูจีมาอย่างใกล้ชิดและยาวนาน
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่เขาจะได้รับความไว้วางใจให้เป็นตัวแทน

ที่ถูกจำกัดในการที่จะดำรงตำแหน่งผู้นำพม่า
ตามข้อกำหนดของรัฐธรรมนูญ ติดตามจากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่เป็นวินาทีที่นางองซานซูจีผู้นำพักสันนิบาตแห่งชาติ
เพื่อประชาธิปไตยลงคะแนนเลือกประธานาธิบดีคนใหม่ของพม่าในวันนี้
เธอเป็นคนแรกของสมาชิกสภาจำนวน หกร้อยห้าสิบสอง คน
ที่มีสิทธิ์เลือกผู้ที่จะมาเป็นผู้นำคนใหม่จาก สาม ชื่อ

นั่นก็คือนายถิ่นจอจากสภาล่าง
และนายมิ่นสวยจากกองทัพ
ก่อนที่ผลออกมาจะเป็นไปตามคาด
คือนายถิ่นจอได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีด้วยคะแนน สามร้อยหกสิบ เสียง
รองลงมาคือนายมิ้นสวยตัวแทนจากกองทัพ
ซึ่งว่ากันว่ามีความใกล้ชิดกับพลเอกอาวุโสตานช่วย
ที่ได้คะแนน สองร้อยสิบสาม เสียง
และนายเฮนรี่แวนทิวตามลำดับ

นายถิ่นจอเปิดเผยเพียงสั้นว่า
นี่เป็นชัยชนะของประชาชน
แม้นายถิ่นจอจะไม่ใช่คนที่ผู้สังเกตการณ์จากนอกประเทศ
หรือแม้แต่คนพม่าเองรู้จักเหมือนนักการเมืองคนอื่น
แต่ด้วยบทบาทที่ผ่านมากลับไม่ใช่เรื่องแปลก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนางองซานซูจี

เป็นประธานาธิบดีพลเรือนคนแรก
ในรอบครึ่งศตวรรษของพม่า
ปัจจุบันนายถิ่นจอมีอายุ หกสิบเก้า ปี
ดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิดอร์คินจี
ซึ่งตั้งชื่อตามนางคินจี
มารดาของนางองซานซูจี
เขาจบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านเศรษฐศาสตร์ที่ย่างกุ้ง
ก่อนจะไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยลอนดอน
และกลับมาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ทำงานในกระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงการต่างประเทศ
ปีหลังกองทัพพม่าประกาศไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง
เขาลาออกจากหน่วยงานรัฐในปี สองพัน
และก้าวเข้ามาทำงานการเมืองเต็มตัว
เคียงบ่าเคียงไหล่กับนางองซานซูจี
ด้วยความที่ทั้งสองรู้จักกันมาตั้งแต่วัยรุ่น
เพราะทั้งนายถิ่นจอและนางซูจี
เรียนในโรงเรียนมัธยมแห่งเดียวกัน
ประกอบกับความไว้เนื้อเชื่อใจ
ทำให้นายถิ่นจอกลายเป็นบุคคลสำคัญ
เบื้องหลังนางซูจีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ในช่วงที่นางซูจีถูกกักบริเวณอยู่ภายในบ้าน
ชายผู้นี้คือบุคคลสำคัญที่เป็นคนส่งสาร
ที่เธออยากบอกกับประชาคมโลกให้รับรู้
และหลังจากที่นางซูจีไม่ถูกกักบริเวณแล้ว
ทินจอก็ยังเดินทางร่วมไปกับนางซูจีเสมอ
โดยหลายๆครั้งนางซูจีก็ไว้วางใจ
ให้เขาเป็นคนขับรถให้ด้วย
นายถิ่นจอจึงเป็นคนที่นางองซานซูจี
ไว้ใจให้เป็นประธานาธิบดี
เพื่อให้เธอสามารถมีอำนาจอยู่เหนือประธานาธิบดีได้
ตามที่เธอเคยประกาศเอาไว้
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน